เอกเอกเอกสวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ โอ้โถ สด ให้เยอะ นั่งที่คุณหนุ่ม
ก็ต้องเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนหนุ่มผีหนุ่มมันสิง
ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็หกโมงเช้า
เจอกับเราอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะคุณค่ะคุณไลน์กันมาได้เลยนะ
จากเหตุเพลิงไหม้ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับน้อง

มีสองภาคเลยนะแล้วก็ไปเล่นหนังกับ

พวกรุ่นดิฉันเนี่ยอาจจะไม่รู้แต่พวกวัยรุ่นเนี่ยรู้จัก

จากกรณีไฟไหม้ร้านเจ๊อังร้านขายเต้าหู้ดำชื่อดัง
รายการตลาดสดเคยไปถ่ายนะ นะคะของนางสาวสมใจจิตลีลาเมื่อเมื่อ ตีสองเมื่อวานนี้นะคะ เคยไปถ่าย
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองรายคือนายสมชายและนางปิยวัลจิตลีลา
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของน้องตินาสุพนาจิตลีลาค่ะดาราสาวหล่อชื่อดังอย่างที่บอกไปนะคะ
กองพิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่ไป สอบสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้โดยทราบว่า
ต้นเพลิงอยู่บริเวณชั้นสองของตัวอาคารซึ่งนอกจากจะใช้เก็บสิ่งของแล้ว
ยังแบ่งเป็นที่นอนให้กับผู้เสียชีวิตด้วยสิ่งของทั้งหมดนั้นถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดนะคะ
เนื่องจากตัวอาคารทั้งสองชั้นนั้นทำมาจากไม้เก่า แล้วก็สาเหตุที่ไฟฟ้าลัดวงจร
เพราะว่าระบบไฟเนี่ยเป็นระบบเก่าไม่สามารถจะรองรับการใช้ไฟที่มากขึ้นได้
ทั้งนี้ศพผู้เสียชีวิตนะคะก็ส่งไปที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้ว
และตอนค่ำวันนี้จะมีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่วัดโพธาราม
ที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดโพธารามเนี่ยนะเอ้ยอำเภอเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ส่วนน้องตินานางสาวสุพนาจิตลีลานะคะก็อยู่ในอาการโศกเศร้า
ไม่สามารถจะให้สัมภาษณ์ใดกับผู้สื่อข่าวได้นะคะ
ยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อคุณแม่อย่างกระทันหันมาก พร้อมๆกัน ทำไมห้อยขนาด
มีญาติญาติและเพื่อนคอยให้กำลังใจและยังไม่พร้อมนะคะจะตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ตอนนี้น้องตินาได้โพสต์ภาพที่ถ่ายกับคุณพ่อคุณแม่ลงในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊คของน้องเห็นว่าตินาจิตลีลาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ
ระบุว่าหลับให้สบายนะป๊าป๊ามาม้าจะอยู่ในใจลูกคนนี้เสมอนะไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้
ไทม์ไลน์จะเห็นว่าน้องตินาเนี่ยโพสต์ภาพกิจกรรมกิจกรรมที่เที่ยวกับพ่อแม่ประจำเลย
คือสนิทกับพ่อแม่มากรักพ่อแม่มากแล้วก็มีแฟนๆเข้าไปแสดงความเสียใจกันเยอะแยะเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นตัวอย่างช็อกมากตอนที่อ่านคือแบบ ช็อกด้วยเพราะว่าโหดน่ะเนอะ
คือเรานึกภาพไม่ออกเลยว่าน้องก็จะเสียใจยังไงเราได้แต่ส่งกำลังใจไปให้นะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับตินาด้วย อืมถูกต้องเลย
เต้าหู้ดำนี่มันทำมาจากถั่วดำเหรอ เป็นถั่วเออใช่พี่มีมีมีส่วนผสมของเป็นถั่

ว่าก็เป็นถั่วเหลืองนี่แหละแต่ไม่มีสีดำ เขาจะต้มในน้ำเหมือนน้ำเขาเรียกว่าน้ำไข่พะโล้อะค่ะ มันจะมีเครื่องยา อ๋อเหรอ
ที่เขาต้มแล้วมันก็เลยดำ แต่ข้างในมันก็เป็นสีขาว
ก็คือหมายถึงว่าเครื่องยามันไปเคลือบ

ฟิลนั้นแต่ไม่หวานเท่าไข่พะโล้ค่ะ ดัง

เป็นของอำเภอนี้เลยอะอืม

อีกหนึ่งข่าวค่ะหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้นะคะ

หกอำเภออายุทยาจมปรักเก็ตท่วม
ฝนตกทั่วไทยทุกภาคนี่ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว

ต้องบอกว่านายวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศมนตรี

ล่าสุดในพื้นที่ชุมชนตลอดริมแม่น้ำเจ้าพญา
ที่อยู่นอกแนวเขื่อนกั้นน้ำเนี่ย
เริ่มมีผลกระทบบ้างในบางจุด

หลังจากที่มีน้ำเหนือไหลบ่ามาในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา

ทำให้เพิ่มสูงจากปกติเกือบหนึ่งเมตรก็
ล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในรุ่ม
ที่เขตรุ่มต่ำรุ่มแม่น้ำ
โดยส่งผลกระทบมากที่สุดในช่วงที่น้ำทะเลหนุน
ส่วนชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่หลังแนวเขื่อนกั้นน้ำ
ก็ยังไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดนะคะ
ตอนนี้ทางเทศบาลนครประเก็ตเองก็ได้เตรียมความพร้อม

แล้วก็มีปริมาณมากที่อาจจะเอ่อล้นตามแนวเขื่อนคอนกรีต
ที่ทางเทศบาลได้สร้างเอาไว้ด้วยนะคะ
โดยได้เตรียมกระสอบทรายไว้กว่า เจ็ดหมื่น กระสอบเลยทีเดียว
หากว่ามีเหตุฉุกเฉินน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้ามาเนี่ย
ก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้อย่างรวดเร็วก็ตอนนี้
มีเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ชาวบ้านแถวปากเกร็ดตอนนี้ก็มีการเริ่ม
ทยอยขนเข้าของขึ้นที่สูงแล้วนะคะ แต่ อืม

ปากเกร็ดนี่ชื่อดังนะตอนที่ท่วมปีห้าสี่ได้มาที่เราไป ถ่ายกับกำแพง สูงมาก โอ้โห กระหน่ำ
เป็นอำเภอเดียวของนนทบุรีที่ไม่ท่วมไม่ท่วม
เป็นบ่อเลยพี่คือเป็นบ่อเลยอะรอบทั่วหมดเลย
คือลงไปท่วมมีโพลิพัสเซ็นทงเซ็นทรัลอะไรที่รอด
ย่านทางนั้นไม่มีท่วมไป เก่งมาก

พี่เห็นเรือลอยอยู่เหนือหัวขนาดนั้นเลย
ตอนนี้เขาบอกว่าสถานีสูบน้ำจุลาลงกรก็เดินเครื่องเร่งระบายน้ำออกจากคลองรังสิตนะคะ

คือตอนนี้เขาบอกว่า หนึ่งจุดสอง เมตรให้ไหลลงแม่น้ำเจ้าพญาให้ได้มากที่สุด
ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยน้ำต้องอยู่ที่๑เมตร

ยังรับน้ำได้อยู่เหรอคะ เขาก็บอกว่า
ตอนนี้พยายามจะทำให้ออกทางฝั่งของอ่าวไทย
มีโดนอันนี้อาจจะต้องแบบรับผลกระทบนิดนึงอะไร อืมเออล้นมาเลย ใช่ถูก ในหมู่บ้านเมืองทองเมื่อวานนี้ยัง
เหลืออยู่นะแองจี้ที่ ไม่ยังระบายไม่หมดน้ำรอระบายอย่าเรียก ยังเหลือนี่หมายถึงว่ายัง
ใช่ถูกนะใช่
นี่หน้าหนึ่งเลยลูกสาวฉันก็ไปโดนนางกะเทยอายุ๑๙นะฮะปลอมไอจี

จี หลอกขายพวกสินค้าแบรนด์เนมกันเลยทีเดียว เชียว ใช่อายุสิบเก้าเองนะเนี่ยที่ใส่แว่นดำก้มหน้าก้มตาอยู่นั่น อายุ สิบเก้าเหรอคุณพี่
ต้องบอกอย่างนี้นะหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยจับนะฮะ กระเทยแสบอายุ
เก้า ก่อเหตุปลอมไอจีดาราสาวแตงโมอ้างเป็นผู้จัดการส่วนตัว

หลอกขายแบรนด์เนมมีผู้เสียหายกว่าหกสิบคน
ค่าเสียหายกว่า สอง ล้านบาท ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ
นี่ก็เมื่อตอนบ่ายสองของวันที่ยี่สิบหกกันยายนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะมีการรวมตัวกันนะ
จับกลุ่มนายพงศกรหรือว่าหนึ่ง

อายุสิบเก้านางก็เป็นหัวโปกอยู่
หัวโปกอยู่ เออนางเป็นหัวโปกอยู่
อ้างตัวว่าเป็นผู้จัดการของนางสาวนิดา
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว ไม่ใช่พัชริดาแล้ว นิดา
พัชระวีรพงศ์เอาชื่อแม่มาใช้ไง
หรือว่าแตงโมนี่แหละดาราสาวชื่อดังนี้นะคะ
รอขายสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็สินค้าอื่น
ให้กับผู้เสียหายทางออนไลน์
ส่งผลให้ผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินไป
และถูกหลอกว่าไม่ได้รับสินค้าด้วย

โดยมีผู้เสียหายหกสิบ หกสิบกว่าคนนี่แหละ

แปลกไหมผู้ต้องหาได้ก่อเหตุแล้วก็จับกลุ่ม
ถูกจับกลุ่มตัวมาหลายครั้งแล้วด้วยนะ
เออแล้วไงแต่ก็ยังกลับมาก่อ
ซ้ำซากอีกจนกระทั่งถูกตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยจับซ้ำ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่
คือทำแล้วทำอีกแสดงว่าได้เงินดี
แล้วอีนางพวกที่โดนแบบว่า
ซื้อกันง่าย มันเชื่อได้ไงวะ แปลก นั่นน่ะสิพี่ เปลี่ยนเปลี่ยนไอ
เปลี่ยนไอดีเปลี่ยนบัญชี

ไม่เข้าใจว่ากล้าซื้อของใน
คงจะน่าซื้อราคาต้องดี
เป็นไปได้อย่างนี้ แตงโมก็โดนอย่างนี้ กระแตงโดนเลย
สวมเลยไม่ได้กระแตไม่รู้เรื่องเลย
ไม่แล้วแบบว่าคนซื้อกล้าซื้อได้ยังไง

เสร็จแล้วเนี่ย ก็เป็นเพื่อนกับกะละแม
การาแมเขาก็แบบว่าบอกมา
เราก็เลยไปเจอกับตัวกับเขาตอนนั้นก็นางยังไม่มีร้าน
แล้วก็ไปเปิดไอจีนางดูเออมีนู่นมีนี่มีนั่นมีนี่มีนี่
เราก็เลยโทรกันแล้วก็บอกไหนมาเจอกันซิ

ใช่จับต้องนู่นนี่อันนี้ฉันเอาอันนี้ฉันไม่เอาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ตอนนี้นางก็มีร้านแล้วอีกคนนึงไม่มีร้าน
อีกคนนึงก็ไม่มีร้านแต่ว่าอยากจะได้อะไรนางก็โอเคอันนั้นก็เป็นของจริง

ใช่แต่ว่าเราต้องแบบว่าให้ดูแล้วมั่นใจให้จับต้อง

นี่ก็อาจจะเป็นคนที่เล่นไอจีใหม่หรือว่าเชื่อของคนง่าย
มันแบบว่าลอยแล้วเชื่อกันได้ยังไง

เงิน ใช่ มันทำให้คนโลภ

ไม่มีนะมีป่ะออนไลน์

แมงกระพุนไฟนรกโปรตุเกตที่ชายหาดภูเก็ต

ได้ไปแล้ว สามร้อยสี่สิบสี่ ตัว

หน่วยงานเขาลงพื้นที่เก็บแมงกระพุนไฟที่
ที่หาดในยางอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ตเนี่ย

ได้มา สามร้อยสี่สิบสี่ ตัว
แล้วก็ห้ามใช้อันนี้สำคัญมากนะฮะ

คือลามไปถึงพังงาแล้วนะขึ้นเหนือขึ้นไปแล้วนะฮะ

กันยานะคะที่หาดในยางอุทยานแห่งชาติ
เจ้าหน้าที่ได้เดินเท้าสำรวจตามแนวชายหาดสามแห่ง

หาดทรายแก้วหาดชื่อดังทั้งนั้นนะคะคนเล่นน้ำกันเยอะๆทั้งนั้น
เพื่อเก็บตัวอย่างแมงกระพุนไฟเรือรบโปรตุเกสนี่ชื่อเขานะฮะไม่ธรรมดาเลย
หลังจากที่ออกประกาศห้ามเล่นลงน้ำและทำกิจกรรมทางน้ำทุกอย่าง
เพราะว่าอันตรายมากหลังจากที่พบมาแล้วเขาปิดมาแล้วสามวันนะคะอันนี้
นายสุรชาญสารบันเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและติดตามทรัพยากร
ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สองนะคะ
เปิดเผยว่านอกจากหาดสามแห่งที่เราบอกไปแล้วนะฮะตอนนี้มาเจอนี่ด้วย
หาดไม้ขาวหาดไซแก้วหาดมาเจออีกสองอันด้วย
ตอนนี้รวมทั้งหมดเป็นในยางหาดในทอนหาดลายันหาดไม้ขาวและหาดไซแก้ว
ทั้งหมด ห้า หาดเพิ่มขึ้นมา รู้ ใช่ คือฝั่งที่เป็นอันดามันเนี่ยยาวไปเลย นะฮะยังยังไม่ถึงตรงเมือง โอ้นี่ก็เกือบหมดของ ภูเก็ตแล้ว เนี่ย อืม
เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงยังไม่ถึงค่ะยังเลยไปไม่ถึงรู้สึกมันจะขึ้นไปทางพังงาหมวยเล็ก
สำรวจเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็จากที่จากแต่ละหาดแต่ละหาดเนี่ย
ก็ยาวไปกระทั่งจนถึงแหมไม่อยากจะบอกชื่อชื่อไอ้โรงแรมเขาเลยแต่ก็ต้องพูดนะ

หนึ่งคือในที่แบบว่าที่ทำการอุทยานถึงโรงแรมเวสแซนตะบนไม้ขาว
สะพานสารสินคือขึ้นไปทางพังงาซึ่งพังงาก็เริ่มเจอแล้ว
ผลจากการเดินสำรวจเดินเท้าสำรวจนะคะทีแรกเนี่ยพบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัว
ขนาดตัวที่พบห้าเซนก็ไม่เล็กนะพี่มันเป็นร้อยตัว
แล้วก็เพิ่มเติมจาก สาม หน่วยงานเนี่ยนะฮะทั้งหมดได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัว
รวมกันสองวันก็คือสามร้อยสี่สิบสี่ ตัวมิใช่น้อยล้ งไปก็พรุนละค่ะโอ ย
ที่สำคัญคือเขาบอกว่าสถานการณ์มันยังน่าเป็นห่วง
แล้วก็แมงกระพุนนี้มันจะอยู่รวมตัวเป็นกลุ่มตั้งแต่ร้อยถึงพันตัว

และต้องมีการติดตามต่อเนื่องเพราะว่ามันจะกระจายตัวไป

อยากฝากเตือนว่าอย่าใช้น้ำส้มสายชูราด
เพราะว่ามันจะกระตุ้นให้ยิงเข็มพิษมากขึ้น

กลายเป็นโอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวแปลก

วิธีปฐมพยาบาลคือใช้น้ำทะเลเนี่ยค่ะลาด
แล้วใช้บัตรหรือวัตถุแข็งแบนนะคะรูด

ดรธรบอกว่าสัตว์ชนิดนี้นะคะไม่ใช่แมงกระพรุน

เราเลยเรียกรวมไปก่อนว่าแมงกระพุนนะคะ
แต่พบในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกเนี่ย
ไปตามกระแสน้ำทั่วโลกตอนนี้มันมาถึงเมืองไทยแล้ว
ส่วนใหญ่อยู่กลางมหาสมุทรจะลอยเข้ามาเมื่อมีคลื่นลม

เมืองไทยเคยมีรายงานนะคะแต่ว่าไม่บ่อย
หากว่าเจอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเครือหากเขามีเครือข่าย

อันนี้เป็นแมงกระพุนจริงนะคะซึ่งกำลังจะมา
ที่น้องปาบอกเนี่ยเป็นแมงกระพุนแท้อันนี้ใช้น้ำส้มสายชูลาดเยอะ
เยอะเราจะดูออกไหมพี่กล่องแบนไฟ เรือรบโปรตุเกสเนี่ยนะ

อาจารย์ทรบอกว่าให้ช่วยกันรักษาเต่าทะเลรักษาชายหาด
ทิ้งถุงพลาสติกพอเต่ามันตายมันไม่กินแมงกระพุน

วงจรนิเวศเนี่ยเขาทำมาแล้วธรรมชาติได้สร้างสรรค์มาแล้ว
เรานั่นแหละที่ทำลายด้วยการทำให้สกปรก
ทำให้สัตว์ที่มันกินแมงกระพูนเนี่ยตายเพราะมันกินขยะที่เราทิ้ง

จังหวัดพังงาคุณขาพบแล้วค่ะที่หาดไซแก้วหาดหินลูกเดียว
และหาดเขาปิหลายที่จังหวัดพังงานะคะ
พบกระจายเป็นวงกว้างที่อำเภอท้ายเหมือง
หาดท้ายเหมืองนี่มดรถเมย์เคยไปแล้วเนี่ย

ตอนนี้เอาง่ายคืออย่าเพิ่งลงไปเล่นนะ
อย่าเพิ่งที่เขาห้ามอย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งปาดเปรียวลงไปค่ะอันนี้

โอ้ยไม่น่าจะเจ็บน่าจะเจ็บหนักเลยแหละหนูว่า
ช่วงหน้าค่ะเขาบอกว่าหมอดูจับนมดูอนาคตได้

ดูดวงแต่ดูดวงด้วยวิธีการจับนม

เขาบอกว่าคลังเตรียมลุยเก็บภาษีธุรกิจออนไลน์แล้ว
ประหลัดกระทรวงการคลังสั่งตั้งคณะทำงานพิเศษ
ตรวจสอบการเสียภาษีธุรกิจบนโลกออนไลน์ค่ะ
ที่มีคนติดตามจำนวนมากชี้
หากมีรายรับก็ควรจะเสียภาษีอย่างถูก

ยังไม่ได้บอกว่ารายรับเข้ามาเท่าไหร่
ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ต้องรอฟังต่อไปนะคะ
บอกนายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังค่ะ
เปิดเผยว่าได้สั่งการให้รองประหลัดกระทรวงการคลัง
กรมสรรพากรนะคะตั้งคณะทำงานพิเศษ

โดยเฉพาะธุรกิจบนโลกออนไลน์
รวมไปถึงธุรกิจกึ่งบันเทิง
ว่ามีการเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
เนื่องจากว่ามีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก
แล้วก็หากมีการรับงานเข้ามาโปรโมท
แล้วก็มีรายได้ก็ควรจะเสียภาษีอย่างถูกต้อง

แต่ก็มีข่าวออกมาก่อนนั้นคือเต้น

ไปสั่งซื้อบัตรเติมงงเติมเงินอะไรอย่างนี้ให้มาส่ง

ปรากฏว่าโหยอดถล่มทลายคนจ่ายเต็มเลยใช่ไหม
คนพร้อมจ่ายพร้อมเพย์คะ
เข้าโครงการรัฐบาลพร้อมเพย์จ่ายอย่างเดียวไปซื้ออย่างเงี้ย
เธอไปซื้อเดินไปซื้อบัตรเติมเงินที่เซเว่นอันนี้นั่นแล้ว

เต็มเลยอะไรแบบนี้ ดูอะไรอะ พี่ม้าสงสัยว่าใคร ดูอะไร

นอกจากผู้หญิงแล้วเข้าไปดูผู้ชายมีผู้ชายบ้างไหม

โอ้ย เมา
จริงเหรอแองจี้ต้องเช็คข่าวอยู่แล้วเรารู้

มีเมียใช่ไหม นี่ไงคุณแม่บีโกไลฟ์ข้างหลัง เนี่ยบีโกไลฟ์
ถ้าเราชอบคนนี้เราก็คลิกเข้าไปดูนางก็จะแบบ
ขายของหน่อยอะไรอย่างนี้เต้นเต้นโชว์
นึงอยู่ดีก็คอลลาเจนขึ้นมาอะไรอย่างนี้

คอลลาเจนขึ้นมา อันนี้เรียกว่าเป็นการขายของ
อ๋อก็คือ คือเต้นล่อ เต้นล่อ แขกให้เข้าไปดู อะไรอย่างเงี้ยเต้น ล่อ แล้ว

แต่มีบางคนบอกว่าถ้าสมมุติจ่ายเท่านี้
แล้วเดี๋ยวจะถอดตัวนั้นตัวนี้อะไรแบบนี้ด้วย
คุณแม่เป็นแบบนั้นก็มี ถอดไป เขาได้เงิน ถอดไปถอดมาปุ๊บเอาเป็น

สินค้าแปะอยู่ว้าว ยิ่งดึกยิ่งแรง

ใช่นี่ไงก็ประหลัดกระทรวงการคลังเขาบอกว่า

จึงมีการตั้งคณะกรรมการพิเศษเข้าไปตรวจสอบรายละเอียด

รวมทั้งให้ทำรายงานสรุปผลภายในเดือนกันยานี้แหละค่ะ
ยืนยันว่าการดำเนินการถูกถ้าไม่มีเจตนาเข้าไปทำ
ธุรกิจประกอบการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แต่อย่างไรนะคะ เพียงแต่เป็นการดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่มีผู้ผู้ที่มีรายรับอ่า ฮะ
จะต้องเสียภาษีให้ถูกต้องนั่นแหละ ก็ต้องมีเยอะหน่อยใช่ไหมฐานเหมือนก็คงเป็นเป็น ภาษีธุรกิจอะ ก็เหมือน นั่นแหละใช่ถูก
ก็เดิมมันไม่มีอะไรเข้าไปเดิมมันเป็นการโซเชียลเฉย
ตอนนี้พอมีการค้าก็ต้องโดน

เอามาข่าวดีดีกว่าช่วยดูหน่อยซิหน้านี้
หน้าเจ็ด อันนี้เหรอใช่ไหมคะ
ไพ่เนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะแบบว่า
แม้ข่าวดี ข่าวดีๆเล่นไปค่ะ

ว้ายบ้า บ้า
กินกับเพื่อนฉันเข้าคอร์สคูมงอ๋อคูมง
ต้องใช้สมองคิดเลขนิดนึง กูมงกูมงฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยง
กูมง พาเพื่อนมอกรุงเทพมาฟันถึงบ้าน ว้าย
แหมก็เลี้ยงสกอนทีไปแล้ว

หมอของสถาบันการเรียนรู้เซนต์ไมเคิลลีกาชิงนะ
ที่นครโทรอนโตประเทศแคนาดานี่แหละนะ
ได้เห็นว่าการให้คนไข้อำมพลึกอำมภาษณ์ฝึกโยนก้อนฟองน้ำนะนะ
อันนี้นะเขาเรียกว่าเป็นการแบบว่าฝึกฝน
เพื่อเป็นการทำกายภาพเนี่ยก็ฝึกยนต์ฟองน้ำ
หรือเอากระดาษปอนเนี่ยนะปั้นกันเป็นก้อนเนี่ย

แล้วค่อยโยนลงไปในตระก้าทิ้งลงไปในตระก้า
ทำในลักษณะแบบนี้นะยังคงช่วยให้คนไข้เนี่ยนะฮะ

ไม่แพ้กับการให้เล่นเกมเสมือนจริง
นักวิจัยเนี่ยได้ทดสอบนะฮะกับคนไข้เนี่ย
ตามศูนย์แพทย์ในสี่ประเทศนะคะ
โดยแบ่งคนไข้ออกเป็นสองกลุ่มนะ
พวกหนึ่งเนี่ยนะคะให้ฝึกเล่นเกมเหมือนจริงอย่าง

โดไอ้ที่เป็นแบบ ภาพสามมิตินะ
มิติอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะ

เวลาเท่าเท่ากันเลยนะในเวลาเท่ากันหัวหน้านักวิทยาศาสตร์เนี่ย
ดรกุสตาโวซาโบรสนิก แจ้งว่า
ผลปรากฏว่าคนไข้ทั้งสองกลุ่มเนี่ย
แทบจะไม่มีใครเหนือกว่ากันเลย
ไม่ว่าจะในด้านภาระกำลังความคล่องแคล่ว
คุณภาพชีวิตหรือกิจกรรมประจำวัน
เพราะว่าพวกเราทุกคนต่างมักจะเห็นว่า
เทคโนโลยีใหม่ต้องวิเศษกว่าวิธีแบบพื้นบ้าน
แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปเห็นไหม

มันก็สามารถที่จะช่วยทำให้คนเป็นอมพลึกอมภาษณ์เนี่ย
ได้มีแบบว่าวิธีการออกกำลังกายแล้วก็ให้ผลได้เป็นอย่างดี

ไม่ใช่กายภาพแบบโหดบางคนจะเบื่อกายภาพ

มา แต่อันนี้เห็นชัดมากเลยว่าเทค
สมัยก่อนกับปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีไปจริง
แต่เรื่องของแบบการแพทย์หรือว่าอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าช่วยได้เหมือนกันอย่างนี้ที่เขาบอกไงว่า
ปรากฏว่าออกมาแล้วให้ผลเหมือนกันเลย
ก่อนหน้านี้คือเล่นไพ่จีนไพ่ตอง

คือก็บอกให้เล่นแต่อย่าใช้ตังค์

ห้าบาทสิบบาทเลยนะคะ

ยายผมนิดหน่อยเล่นไปเล่นมาแทงเป็นร้อย
ดูจีนอ้างว่าทำนายอนาคตได้จากการจับนม
ไปดูวิดีโอไปดูวิดีโอเลยค่ะนี่เขาถ่ายมา
เป็นวีดีโอความยาวสั้นนะคะถูกแชร์กะจะ

โหลดโดยคุณเซี่ยวหยวน
ช่างภาพลายหนึ่งที่ไปพบกับหมอดูประหลาดนี้
ขณะที่กำลังเดินทางท่องเที่ยวโดยบังเอิญ

อ่านยากมากเลยในในเว็บนี้
เหมาไม่เอาไปเหมาไป
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าทำนายอนาคต
จากการจับหน้าอกชายคนนี้ฉลาดเป็นบ้า
นี่แคปชั่นของเขาเมืองจีน จากจากวีดีโอที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ฮะชายที่อ้างตัวเป็นหมอดูกำลังนั่งลูบคลำหน้าอกผู้หญิงซึ่งก็เปิดให้จับโดยแบบว่าเต็มใจเลย ที่เมืองจีน
ท่าทางเคร่งขึมไม่ได้มีใบหน้าที่ส่อว่าอะไรดูหน้าเขาสิดูหน้าเขาสิเห็นไหม
แล้วก็รอฟังรอฟังคำทำนายอย่างใจจดใจจ่อว่าจับแล้วเป็นยังไงมั่ง
คนก็มุงดูมากมายนะฮะไม่มีการสนทนาใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นระหว่างหญิงสาวกับหมอดู
คือจับจับจับจับเสร็จแล้วก็ทำนาย บรรดาชาวเน็ตมากมายต่างมาแสดงความคิดเห็นอืม
อย่างล้นหลาม ในในในของเขาเนี่ยแล้วบ่งบอก

กล่าวว่างานของหมอดูคนนี้เป็นงานที่ดีมาก

ปกติแล้วมีความเชื่อว่าร่างกายบางส่วนของมนุษย์เนี่ย
บอกดวงชะตาได้แต่ส่วนมากจะเป็นลายมือลายเท้า
อะไรก็ว่าไปนะฮะตรงนั้นบอกได้ยังไง
แล้วมีคนบอกไหมว่าเขาดูแม่นอะ

คงจะตกตกตะลึงไม่ได้บอกถึงคำทำนาย

จะไปรู้อะไรได้ยังไง

อ่า นี่ ไง นี่ไง เออ ถ้า สมมติว่าทำสาร ทำแบบ

อยากให้ แน่จริงเดี๋ยวเจอเอมมี่แม็กซิม
จ๋อย ไม่รู้เลย ไม่มีทาง ใช่ไหมมีแม็กซิม เออใหญ่ขนาด

เออพอละพอละ
เคลียร์จริงเดี๋ยวนี้มีอะไรแปลกมาเยอะจริงเนาะ
นี่ถ้าไม่เห็นภาพเราต้องคิดเป็นแบบมั่วขึ้นมานะคะ

คิดว่าเป็นข่าวตลกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ

เลยว่าเขาจับเขาจับหน้าอกผู้ชายบ้างไหม

ก็จะดูได้ก็ต้องจับผู้ชายได้สิถูกไหม

เขาอาจจะมีข้อยกเว้นว่าเอาวันนี้ไม่ดู
เหมือนคนสมมุติถ้าหมอดูเมืองไทยว่าไม่ดูวันพระไม่ดูวันอังคาร
ไม่ดูวันอะไรอะไรจะบอกไม่ดูผู้ชายดูแต่ผู้หญิง
แต่เมื่อกี้คนที่ยืนต่ออยู่ข้างหลังผู้ชายเพียบเลยนะคะ
มายืนดู ยืนเฝ้าอยู่

ไม่ได้ไปดีพี่คะไม่ได้

เรามีผู้สื่อข่าวภูมิภาคของเรา
เป็นของรายการของเราเองแล้ว
เป็นข่าวของข่าวใส่ไข่โดยตรง

ไปเที่ยวเชียงใหม่
มาดูช่วงหน้าคุณแม่ดู
ข่าวน่ารักกันบ้างนะคะในช่วงนี้

น่ารักนะกับคุณป๊อกค่ะ

ใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็แน่นอนนะคะ

กันสองสองแล้วไม่แอบหรอก

ความหวานกันแบบว่าสุดฤทธสุดเด็ด

ช่ธีมนู่นนี่นั่นต่างนานานะฮะ

ก็เป็นการครบนะฮะ

ใช้วิธีการแบบนี้นะคะ
ก็คือยกเค้กไปถึงที่บ้านเลย

ใช่ในขณะที่ป๊อกเนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน

ด้อมก่อนด้อมด้อมดึง ไปทางปั๊บไป
แล้วเสร็จแล้วคุณป๊อกเนี่ยไปออกกำลังกายวิ่งอยู่

คุรุจักรวาสิไม่เคยมีไม่เคยมี
กลับมากลับมาเค้กละลาย

แบบว่าน้ำแข็งแห้งวางไว้ด้วย

ก็มีเพื่อนฝูงแบบว่าเฮฮา

น่ารักไหม ใช่สิ คุณแม่พูดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงด้วย

จะเข้าไปกอดก็เหงื่อทั้งนั้น

จัดการกอดกันเลยทันที

สองคนเนี่ยเขาก็เลยแอบไปดินเนอร์ไม่แอบสิ

งานนี้สาวมากกี้นะฮะอวยพรหนุ่ม

นี่เห็นไหมเลขสามแล้ว

รักไงไม่จำเป็นนะมันจาน
แล้วก็เขียนไว้ขอบจานแล้วก็มีเค้กเล็กอยู่แค่
ก็กินกันสองคนจะให้ใหญ่เลยเดี๋ยวอ้วน
ขอให้คุณมีความสุขมากสดใสสดใส
มีแต่งานดีได้ทำสิ่งที่รัก
ขอให้ทุกเป้าหมายที่ตั้งใจสำเร็จไปได้ด้วยดี
มีรอยยิ้มในทุกวัน

ใครรักก็ขอให้หลงจงเจริญ

แต่สุดท้ายเนี่ยการเตอร์ไพรส์นี่ยิ่งเตอร์ไพรส์กว่า
พอเสร็จแล้วเนี่ยมากกี้ลืมเอากระเป๋าตังค์ไป

แต่แต่เฮียป้องอาจจะต้องเซอร์ไพรส์หลายรอบมาก

น่ารัก
คือเซอร์ไพรส์กันจนคุณป๊อกอาจจะแบบเซอร์ไพรส์มาก

แล้วก็ที่ร้านอีก กินกันสองคนไม่กี่
ไม่เป็นไรก็เตอร์ไพรส์กันไปเถอะ
คนกำลังหวานหอมของแบบนี้

แล้วคุณแม่เป็นคนออกมาเสิร์ฟ เคยเห็นภาพ

พี่อะ

หนักมากนะเนี่ยพี่ตากล้องเนี่ย
รำคาญอีนี่มีอะไร

บางทีจะทำเซอร์ไพรส์นะรอมันมา
ประมาณสามอาทิตย์มันยังไม่กลับมาเลย

ยังรออยู่อีก ยังรออยู่หวังไปเรื่อยนั่งเงี้ยจนอยากใหญ่ขึ้น

ทำไมยังไม่มาแล้วเค้กเนี่ยไม่เสีย

นี่ลงทุนมากนะไปดูน้องหนมไข่แม่ไนท์พอแล้ว
ไม่ได้ฉันเป็นคนหัวสูง
ต้องนมเค้กแล้วไปให้ใครแต่ละวัน?
ในแต่ละวันให้หมามันแหลกไปเลย
ให้หมามันแหลกไปเลย กว่าจะมา คุณแม่บอกว่าต้องรู้
กว่าจะมาอาทิตย์ที่สาม

กูไปยืนมึงจะมาทำไม
แล้วติดต่อไม่ได้สมัยก่อนติดต่อ

เออเพจเจอร์ก็ไม่มีมีแต่โทรศัพท์อย่างนี้
คือต้องรอจริงอันนั้น

มาดูข่าวจากผู้สื่อข่าวข่าวใส่ไข่โดยตรงกันนะคะ
เป็นภาพหลุดของคุณคิมและคุณหมาก
ไปแอบสวีทกันที่เชียงใหม่นี่
เป็นไงล่ะฝีมือการแอบถ่ายมีหลุดเฟรมนิดหน่อย
ต้องขอกราบงามให้กับแฟนรายการข่าวใส่ไข่
ที่สำนักสำนักงานหัวเมืองทางเหนือนะเจ้า
ส่งรูปงามของคู่จิ้นคู่จริงนี่จิ้นจริงนะคะคู่นี้
หมากปรินและเพื่อนสาวคนสนิทคิมมี่คิมเบอรี่
ไปควงกันไปสวาดหวานเลยนะฮะ

นิดเดียวอีกนิดนึงจะจ่อไมค์แล้วอีกนิดเดียวนะฮะ

ได้ยินว่าหลังจากดื่มนมเพื่อสุขภาพกันแล้วจะไปซดก๋วยเตี๋ยวกันต่อ
โอ้โหลองพื้นหนักมากรองพื้นด้วยนม

สบายหายห่วงนะฮะสบายใจไปเลยเพราะว่าเขาไปบ่นว่าไม่เห็นมีรูปคู่เลยในไอจีต่างๆนะนี่เป็นไงล่ะ
ข่าวใส่ไข่จัดให้กินนมด้วยนี่ดูภาพนี้แล้วรายการจากรายการข่าวใส่ไข่ก็สบายใจกันแล้วใช่ไหมคะ
แท็กได้ยินชัดถึงขั้นจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ

นี่คุณแล้วยังไม่กินก๋วยเตี๋ยว

เออเดี๋ยวไปถามคนขายซิว่า

อย่างเวลาไปเที่ยวกันสองคนอย่างนี้

เดี๋ยวเขาอาจจะมีบ้านเพื่อนอยู่ที่นั่นหรือเปล่า

สาน่ารัก

คุณแม่นอนกันยังไง นอนด้วยกัน เรื่องอะไร แฟนกูซะอย่าง ใคร เขาจะไปกากันคุณแม่ล่ะ
นอนด้วยกันดิเว้ยเออเด้อแต่ไม่

ลาเขาไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วดูสิ

มาไหนเขาอาจจะมองโต๊ะข้างก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง
เอาไว้ถ้าเกิดฉันมีภาพจากที่นี่มา
คนนี้ส่งมาหาฉันหรือเปล่าทำยังไงเนี่ยดู แต่ถ้าไปที่แบบนี้ว่าเขาก็ต้อง
ดูจะตายกินเหล้ากินเบียร์ น่ารัก คือเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ปิดบังอะไรไง ก็ไปกินข้าวกินนม โต๊ะข้างๆโชคดีไง เออโชคดีไงฮะ แฟนแฟนรายการเราเยอะคุณแม่ ถ้าแน่จริง

เกรงใจนิดนึงเพราะว่าพอดีแฟนรายการมีงานประจำอยู่
ที่โรงแรมที่เขาพักสิ แล้วไปดูสิที่ reservation ว่า สอง ห้องหรือหนึ่งห้อง พี่ เขาอาจจะนอนห้องเดียวแต่ไม่เตียง
เสริมคุณแม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง นะเอางี้ให้เขามีชีวิตของเขา

หัว เห็นไหมดูดิคุณแม่

นี่ข่าวสนยุคต้องไปถามเขาไหมว่าเขานอนกันยังไง

อันนี้เขาถามเรื่องว่าต่อสัญญากับเอ็กแซคหรือเปล่า

ไม่ยอมพูด ก็เนี่ยเขาบอกว่าเขาเหลือสัญญาอีกหนึ่งปี
การต่อสัญญาก็เป็นเรื่องของอนาคตจริง
ปีนึงก็ตอบได้ป่ะต่อไม่ต่อไม่เห็นต้องบอกเป็นเรื่องของอนาคต
ไม่มีอะไรแน่นอนจริงนะคุณพี่เหมียว
บางทีการที่ต่อสัญญาอยู่บางเพียงยกเลิกสัญญา

ถ้าถามว่าอีกหนึ่งปีจะต่อสัญญาหรือเปล่า

เขาไปถามหมอดูจับนมที่จีนเมื่อกี้
หมอดูจะจับนมแล้วบอกจะต่อสัญญาไหม
ไม่น่าใช่แล้วอย่างนี้
จับนมสดด้วยนะจับนมใครก็ไม่รู้

อีกหนึ่งนักแสดงที่ถูกจับตามองมากค่ะ
เรื่องของการต่อสัญญาสำหรับหนุ่มสนนะคะ

เขาขอบคุณมากที่เขามีละครอย่างต่อเนื่องมีอยู่เรื่อย
ส่วนเรื่องของการต่อสัญญานั้นเป็นเรื่องของอนาคต
ยังมีเวลาตัดสินใจอีกต้องเยอะ
ให้โอกาสไปร่วมงานกับทางช่องสามด้วย
ก็ถือว่าใจดีมากแล้วนะคะ
ก็แฮปปี้กับการทำงานที่เขาทำงานได้ทั้งสองที่
บอกทางช่องสามเนี่ยชวนไปเข้าสังกัดบ้างหรือเปล่า
คุณสนบอกเลยบอกว่ามีแค่ชวนมาร่วมงานกันบ่อย
ก็ยังไม่ได้มีใครมาพูดเรื่องอะไรกับสัญญานะคะ
จริงก็ยังไม่อยากให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตอนนี้
เพราะว่าปีหน้ากำลังจะมีโปรเจกต์บินไปทำงานที่เมืองจีนประมาณ สองถึงสาม เดือน
เขาบอกว่าเขาไปถ่ายทำที่นู่นอยู่นะคะ
ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการแคสต์นักแสดงว่า

ใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาไปที่เมืองจีน
เขามีโปรเจกต์อยู่แล้วว่าเขาจะไปร่วมงานกับทางนั้น

คุณไม้ ไม่ค่อยได้ไปแล้วช่วงหลังเนี่ยเล่นละคร ติดพิศวาสนี่ไงเดี๋ยวก็ไปอีก โอ้ยเล่นดีมากเลย
จ้าไม่มีที่ติเพอร์เฟคนี่พี่สนเหรอพี่สนหล่อ
พี่สนเขาก็หล่อเขาถามเรื่องหัวใจคุณสนน่ะ นี่เขาเล่นละครหรือเปล่าเป็นภาพในละครป่ะ ด้วย
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ นึกว่านึกว่าชีวิตจริงเขาเล่น เปล่าไม่รู้ เล่นเหรอ เล่นกล้ามชีวิตจริงเล่นกล้าม เอ้ย
เขาถามว่าเรื่องหัวใจคุณสนเป็นไงบ้างอย่างนี้เขาบอกว่ามีคุยกันเป็นเป็นน้องเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยมีเวลาให้ใครทำแต่งานอย่างเดียวความรู้สึกตอนนี้ก็ยังไม่พร้อม
มีเวลาให้ครอบครัวก็แทบจะไม่มีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นยังไม่ได้รีบ แต่ขอลุยงานก่อนตอนนี้
จะได้ไม่ต้องไปถามเขาว่าเขานอนยังไงไง
เขาเป็นพี่น้องเขาเป็นเพื่อนกันอยู่อย่างนี้ จ้ะ
ฉันเคยนะเวลาเวลาไปพักอยู่ที่ รีสอร์ทแห่งหนึ่ง เออและเสร็จแล้วนะ พนักงานบอกเออบอกว่าให้รอก่อนเพราะกำลังเคลียร์ห้องอยู่ เอาละเอาละเอาละถ้ามีมืออย่างนี้นี่
พอเคลียร์ห้องเสร็จแล้วฉันก็เลยเดินไปก็เห็นสองคนเดินออกมาในห้องเดียวกัน

ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันเลย
แสดงใช่ไหมคะอย่างนี้ สวนกันได้ขนาดนั้น
ฉันก็อุ๊ยนางคงเขินนางก็ไหว้เสร็จแล้วนางรีบเดินไปเลย
ฉันก็ทำไมไม่ใช่คนละห้องเหรอ?

นะคุณแม่หนูว่าใครเจอคุณแม่คงแทบจะรีบมุดแผ่นดิน

เข้ามาเรื่อยแคบเข้ามาเรื่อยมามา

ใครรู้จักพัดพัดมั่ง

นี่ไงเดี๋ยวดูรูปแล้วเขาน่าจะมี นี่พัดพัดลัดฟ้า

กล้องการุณเนี่ยไปจีบเขานะนี้

ก็เรียกได้ว่าออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจดาราสาวหน้าใหม่อย่างพัดๆอยู่นะตอนนี้
แต่เพิ่งเริ่มศึกษากันได้ไม่นานนักหรอกซึ่งมีภาพสาวพัดไปทานข้าวกับครอบครัวฝ่ายจัด
ไอ้คนนี้นะเวลามันคบกับใครมันเอาเข้าหาครอบครัวตลอดเลยนะ

จริงใจตลอดเวลาเลยเรียกว่าพาไปเจอครอบครัวผ่านฉลุยแล้วด้วย

แต่แม่เขาก็ตามใจลูกเขาอยู่แล้ว
ไปหลายคนแล้วนะ หมายถึงว่าไปหาหลายคนแล้วนะ
เออไปแล้วก็ไปเลย

ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานี้แหละ
สาวพัดก็ออกมาอัปเดตกับหนุ่มกล้องว่า

ยังเป็นพี่ชายที่น่ารักอยู่ค่ะ

ถ้าว่างจากเลิกเรียนแล้วเลิกงานก็ได้เจอกันค่ะ

เราก็รู้จักเพื่อนพี่ก้องบ้างค่ะ
พี่ก้องเองก็รู้จักเพื่อนของพัฒน์อยู่แล้วบ้างค่ะ

พ่อแม่พัฒน์นะเขาก็เปิดค่ะ

หมายถึงว่าชีวิตเขาก็คงเปิดโอกาสให้

แต่ก็มีบอกให้ใช้คำว่าเพื่อนไปก่อน

ดีค่ะพี่ก้องก็เข้าใจค่ะ

ก็เขาเด็กไงก็พูดแบบเด็กอะ

เรารู้จักกันเร็วมากยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
หนูก็เรียนอยู่แล้วก็ทำงานด้วยก็เลยอยากโฟกัสตรงนี้ก่อน
ก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ อย่านานนักนะหนู ดีค่ะ
อันนี้เขียนอันนี้ออกเองอย่านานนะ
ส่วนผลงานละครก็มีอยู่สองเรื่องนะฮะนั่นก็คือเงาอโศก
ที่กำลังออนแอร์อยู่นะตอนนี้ไง อ๋อเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นตัวแบบว่าตัว เป็นแบบ ตัว ที่ ตัวที่แบบว่าโดนโดนนัดจีบอะ นางเอกไอ้เฮ สเตอร์ใช่ ไหม อ๋อ
แล้วก็ไม่เอาโดนพ่อเลี้ยงจีบแล้วไม่เอา
แล้วก็ไปเอาคนอื่น ไปต่างประเทศ เป็นคู่รอง
เพราะเอิญวันนั้นดูพอดีเป็นคู่รอง
แต่หน้าน้องสวยนะหน้าน้องน่ารักมาก
หน้าเหมาะกับละครไทยใช่
ก็ตื่นเต้นมากตอนแรกแอบเกรงเหมือนกันน้องบอก
แต่ว่าก็ได้เวิร์คชอปนะฮะเรื่องนี้ก็ปรับจูนเยอะมากเลยนะฮะ
เรื่องนี้เป็นผู้หญิงสมัยก่อนที่จะต้องใส่ความโก้ลงไป
กลัวว่าจะเยอะมากน้อยไปบ้างอะไรบางที
จะเป็นดราม่าซะส่วนใหญ่ค่ะ
ก็ฝากติดตามน้องพัดด้วยนะคะ
น้องน่ารักน้องเล่นดี เราดูแล้ววันนั้น
แฟนละครดูต่อเนื่องมาจากพิษวาส
ในช่วงหน้านะคะน้องแพตตี้ช่องเจ็ดคบกับน้องเจ็ดช่องสาม

โอเคเราไปช่วงหน้ากันเลยนะคะคุณผู้ชมพักแป๊บหนึ่ง

หน้า ยี่สิบเจ็ด ไทยรัฐวันนี้กรอบใหญ่กันเลยทีเดียว
อะไรจะดีปานนั้นแพตตี้คบเจ๊สองปีไม่มีทะเลาะ

คู่นี้ใช่ไหมคะเจอทั้งคู่ใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าคบหาดูใจกับผู้จัด
คุณเจ็ดนัทธพงศ์เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะคะ
สำหรับนางเอกสาววิกเจ็ดสีคุณแพตตี้พิมพาพรนะคะ

ทริปที่ไปชุมพรเนี่ยเห็นว่าออกทริปกันเป็นยังไงบ้าง

เจ๊กก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนส่วนหนูเนี่ย

นี่น้องเขาเป็นใครดาราเหรอ เขาเป็นดาราช่องเจ็ด

แต่พี่เจ็ดนี่เขาใบเกอร์ระยะยาว

นี่เขาบอกว่าเขาชวนเราซ้อนท้ายบ้างไหม
ก็จริง ๆ แล้วก็ซ้อนพี่เจษบ่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขา

โอ้โห พูดพร้อมเพียงมาก

แต่เขาเนี่ย ก็จะ รู้ ขอให้ค้างมา เรื่อยๆ

ก็ให้เราเนี่ย

เพราะว่าคุณต้องทำงานใช่ทำงาน

ปกติพี่เจ็ดมีชุดเซฟตี้ให้กับเราบ้างไหม

เขาก็จะบอกว่าแจ็คเก็ตตัวนี้สวยดีนะ

ไม่ค่ะบางทีก็ปล่อยให้เขาออกทริปกับเพื่อนแต่ถ้าไปกินข้าวในกรุงเทพเนี่ยก็ไปด้วย
เคยห้ามเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไหมนักข่าวก็ถามถ้าห้ามก็ไม่มี
ถ้าห้ามเนี่ยก็มีโอกาสทะเลาะกันแน่นอน
เขาชอบของเขาหนูก็มีของที่หนูชอบก็คือไม่ก้าวไก่กัน
ไม่เคยห้ามเลยใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะยุมากกว่า
เพราะว่าเราก็ชอบผจญภัยชอบไป ถ่ายรูปเขาก็สนุกด้วยกัน ใช่เขารัก
เขารักตรงนี้เขาหนุบเขาไปห้ามทำไม
มีทะเลาะกันบ้างไหมไม่ทะเลาะกันเลยค่ะ
เราต่างคนต่างยอมกันไม่ได้หาเรื่องทะเลาะ
หรือว่าเอาแต่ใจไม่ได้ชวนทะเลาะไม่มีหึงห่วงด้วย
ทีนี้ก็ต้องไปถามถึงเรื่องคุณแม่บ้างสิคะอย่างนี้
เห็นว่าเรากับอาจิมายุรชัดเนี่ยเข้ากันได้ดี ก็เจอกันค่ะท่านไม่ได้
ก็เจอท่านไม่ได้บ่อยมากแต่ก็เจอตลอด
ท่านก็เอ็นดูน่ารักกับหนูต้องขอบคุณมากแล้วก็ดีใจมากค่ะ
ถามว่าเข้ากับที่บ้านเขาได้ดีไหมก็ดีค่ะเราก็ยิ้ม
บมาสองปีแล้วมีฉลองครบรอบไหมก็
เขาก็บอกว่าเขาจริงสองคนไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าหวานอะไรมากมาย

คุณเจ๊ก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้เขาเป็นคนที่แบบเป็นผู้ชายก็แค่ไปทานข้าวอะไรแบบนี้
ธรรมดา น่ารักนี่นี่เบี้ยวปะล่ะ
ดูรูปสิดูรูปสิน่ารักจะตายมาดูรูปน้อง
น้องปีใหม่ ลูกสาวสุดซ่าน่าเอ็นดูของน้องแอฟนะคะถูกหามส่งโรงพยาบาลคุณค่ะ
เป็นโรคยอดฮิตของเด็กอะ อาร์ เอส วี อะเด็กเป็นเยอะมากที่ต้องแบบว่าทั้งสูตรไอ้นู่นไอ้นี่ทำอะไรเยอะแยะหมดเลยอะ

ลูกสาววัยสนของแอฟทักษะออนและสามีสุดเลิฟคุณสงกราน

น้องปีใหม่ต้องรักษาด้วยการพ่นยาแล้วก็สวนจมูก

แต่ดูท่าทางไม่ค่อยชอบนักดิ้นค่ะดิ้นปัด

เรียกคุณพ่อสิคะมาช่วยจับเพราะว่าลูกสาวแบบฤทธิ์เยอะ
นี่ไงนี่ไงนี่แหละเนี่ยตรงส่วนจมูกเนี่ย
คือแล้วตอนนี้นะครับโดนแล้วก็โวยวาย

คุณแม่แซวลูกพอตาบวมแล้วตาสองชั้นวะ
ทางด้านคุณพ่อก็ไม่น้อยหน้าแอบแซวว่าสงสัย
รู้ใช่ไหมจ๊ะปีใหม่ว่าโรงเรียนจะเปิดเทอมเลย
สร้างเรื่องขอแอคติ้งป่วยสักหน่อย
ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์วันอาทิตย์

เบาใจได้แล้วค่ะว่าน้องปีใหม่นั้นอาการดีขึ้นแล้ว
หายห่วง และตอนนี้กลับมาสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมแล้วนี่นะคะ
แล้วก็โรคนี้เป็นโรคยอดฮิตของเด็กนะ
ตอนนี้ยังไงขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ

รองเท้าส้นสูงแล้วเดินทั่วบ้านเลย

ชนระดาเขาจะแบบว่าแต่งงานปีหน้าแล้วนะ
เราก็เลยไปถามเขานิดนึงนะว่าทุกคนลุ้นว่า
ว่าเมื่อไหร่จะได้เข้าประตูวิวา
เอานี่เก๋เก๋เก๋เก๋เก๋

เดี๋ยวยังไงปีหน้าค่อยว่ากันจะได้เซอร์ไพรส์ อ่านแบบเก๋อีกหน่อย

เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทุกฝั่งเลยนะ

ก็มีบ้างแหละค่ะแต่สำคัญที่ตัวตัวเก๋นี่ค่ะ

มันไม่ใช่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในการมีชีวิตคู่นะคะ

โอเคของคุณเก๋คะ เก๋มาก
จริงเดี๋ยวเราไปอ่านข่าวกันเอาเองก็แล้วกันคุณผู้ชม

เช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ

จริงมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม

คุณมิ้นกับคุณมิ้วก็รออัปเดตให้ฟังแล้ว
ว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างนะคะ